ท่านผู้ชมครับคดีการตกเรือสปีดโบสต์
ไปแล้วเป็นการสรุปสำนวนในส่วนตำรวจเนี่ยนะฮะ

บอกว่าถ้าเรือเร็วกว่านี้อาจจะดันออกผลักออกไป
แล้วทีนี้ความคาใจก็คือยิ่งเมื่อวานเอาพ่งเอาภาพใช่ไหม
มีการพูดถึงกันไปเอาภาพของต่างประเทศ

เอามาเปรียบเทียบกับรอยบาดแผลเนี่ย
ค่ะเพราะคนยังสงสัยว่าตกลงคุณแตงโมตกเรือตรงไหน

แล้วโดนหรือไม่โดนใบพัดหรืออะไรยังไงบาดแผลตรงนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
นี่ฮะหุ่นที่สสเต้มงคลกิจถืออยู่เนี่ย
คือทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราทำเอาไว้เพื่อจะเอาไว้
จำลองเหตุการณ์หรือว่าเปรียบเทียบ
เพื่อจะดูเรื่องของงานข่าวต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
คือน้ำหนักตัวของหุ่นเนี่ยมันจะอยู่ที่แค่แปดถึงเก้ากิโลกรัมนะฮะ
ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนคือจะไม่เหมือนกับน้ำหนักคนจริงนะ
แต่สสเต้มงคลกิจเนี่ยวันนี้ไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
คุณจ๋าแจ่มสีก็ไปด้วยไปลงเรือสปีดโบ๊ท
แล้วบอกขอยืมหุ่นของไทยรัฐทีวีหน่อยกันแล้วกัน
ที่เราตัดเย็บขึ้นมาตรงนี้นะฮะเพื่อใช้ในงานข่าวเนี่ย
สสเต้บอกงั้นขอเรียกว่าน้องแตงไทยก็แล้วกัน
ขนาดความสูงเท่ากับคุณตังโมนะฮะ อืม
แต่น้ำหนักไม่เท่านะครับน้ำหนักของหุ่นเนี่ยแค่แปดถึงเก้ากิโลกรัม
สสเต้มงคลกิจบอกว่าขอใช้สมมุติฐานใกล้เคียงกับคืนวันเกิดเหตุ
คือให้เรือสปีดโบสต์วิ่งที่ความเร็วประมาณแปดน็อต
เพื่อทำการจำลองสี่ครั้งดูสิว่าหุ่นจะไปทางไหนแบบไหนอะไรยังไง
ครั้งแรกสสเต้นั่งท้ายเรือบริเวณทางขวานะฮะของเรือ
แล้วจับหุ่นให้อยู่ในท่าลักษณะเตรียมปัสสาวะ
เหมือนที่คุณแซนบอกว่าเห็นคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ

คือตอนที่ทิ้งลงไปเนี่ยมันเหมือนถูกดูดเข้าไป
แต่พอเอาหุ่นขึ้นมาดู คุณมงคลกิจบอกว่า ขาขาไม่โดนใบพัด
ไม่มีรอยใบพัดเลย แต่อาจจะด้วยน้ำหนักต่างกันหรือเปล่า
ใช่ เราก็เลยต้องบอกไว้ก่อนว่า หุ่นของเราที่จำลองขึ้นมาใช้ในงานข่าวเนี่ย
น้ำหนักแค่แปดถึงเก้ากิโลกรัมนะฮะ
ครั้งที่สองสสเต้ทดลองทิ้งหุ่นตรงช่วงกลางเลย
กลางของท้ายเรือนะ พบว่าหุ่นเนี่ย เออเกิดรอยบาดแผลนะ

ค่ะ ก็คือผ่านมาที่เอวเนอะ

อันนี้คืออันนี้คือลงลงลงกลางเรือ
ทีนี้ค่ะครั้งที่สามทิ้งหุ่นลงน้ำที่กาบเรือด้านซ้ายและกาบเรือด้านขวา

และสภาพเหมือนเดิมไม่มีรอยของใบพัดไม่มีรอยอะไรเลย
ครั้งที่สี่ครั้งสุดท้าย ทิ้งหุ่นลงด้านหน้าของเรือหัวเรือค่ะ

หุ่นถูกดูดเข้าใต้ท้องเรือลอดไปอยู่ท้ายเรือ
สภาพหุ่นคือถูกใบพัดฟันจนขาดชิ้นส่วนกระจายออกจากกัน

ตกหน้าเรือเละเลย ตกหน้าเรือ
อยู่ท้ายเรือติดท้ายเรือเลย
โดนเลย เบรกก่อน

สสเต้บอกว่าการจำลองในครั้งนี้

ถ้าตกเรือจะโดนใบพัดหรือเปล่า
ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าตกหัวเรือจะดูดเข้าไปใต้ท้องเรือ
แล้วก็จะโดนใบพัดเรือปั่นจนขาดเละ
นั่นแสดงว่าน่าจะมีโอกาส
หรือเป็นไปได้ไหมว่าคุณแตงโมจะตกจากหัวเรือ

เรื่องของน้ำหนักหุ่นมันเบากว่าคนจริง
สสเต้ถึงขั้นบอกนักข่าวว่าทดลองอีกได้ไหม

ฝากไทยรัฐทีวีบอกเอาแบบขนาดเท่าน้ำหนักจริงเลยเหรอ

บอกขอแบบให้น้ำหนักให้อะไรมันเหมือนจริงกว่านี้ได้ไหม

ค่ะว่าจะมีงบให้สสเต้ไหม

ก็คุณมงคลกิจหรือสสเต้เนี่ยก็บอกว่า
ถ้าเป็นอาจารย์สอนฟิสิกกลศาสตร์อะไรแบบนี้เนี่ยนะ

ก็มองว่ามันไม่น่าจะตกท้ายเรือนะ

ถ้าตกท้ายเรือมันอาจจะไม่โดนใบพัดเรือหรือเปล่า
มันจะถูกแบบผลักออก

ผมก็มองว่าน่าจะตกน่าจะตกนะ

เพราะทำให้เกิดบาดแผลบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ
ที่เราไปทำเองกับ ตำรวจไม่ตรงกันใช่ ใช่
ดูแล้วยังไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นัก

แต่ผมมองว่าอยากอยากให้ทำคลิปเพิ่มเติม

ก็บอกว่าอยากให้พี่อัดทำคลิปไอ้ตัว หน้าเรือ
ท่าเรือภูมิพัฒน์ มันดูแล้วมีลักษณะตกหัวเรือ
เรายังไม่ชัดต้องให้ให้ช่างแสงและเงาทำอีกนิดนึง
แต่ถ้าจะให้ดีต้องตุ๊กตาน้ำหนักเท่าของจริง
แล้วก็เรือต้องเป็นลักษณะเครื่องคล้ายกันหมด

แต่คนเนี่ยทดสอบท้ายเรือได้แต่ทดสอบหัวเรือไม่ได้

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

วันนี้มาสังเกตการณ์การจำลองเหตุการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ
คุณอัจฉริยะยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ว่าไม่มีทางที่คุณแตงโมเนี่ยจะไปปัสสาวะท้ายเรือ
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยถ้าตามคำให้การ

โดยเฉพาะท้ายเรือเนี่ยมันมีไฟที่ส่องสว่างชัดเจน
ถามหน่อย มีใครกล้าไปนั่งไหมว่าไปนั่งตรงกาบเรือ แค่ขับก็เสียวแล้ว เดินไปก็ยังไม่กล้าเดินไปถึงท้ายเรือได้เลยผมว่าไม่มีใครกล้าเดินไปท้ายมอเตอร์หรอก เพราะมันอันตรายโดยไม่มีเสื้อชูชีพด้วย แล้วก็อย่างดื่มแอลกอฮอล์ด้วยถูกไหมแล้วจะไปนั่งปัสสาวะให้ ให้แซนดูได้ไงและที่สำคัญคือมันมีไฟส่องท้ายอยู่สามดวง มีไฟตามริมแม่น้ำเนี่ยเต็มไปหมดดังนั้นเนี่ย ไม่มีทางไปไม่ได้เลย
และจุดตกก็เราก็พิสูจน์แล้วว่าไม่มีจริง
ทั้งคุณมงคลกิจแล้วก็คุณอัจฉริยะบอกว่ายังเดินหน้า

คุณอัจฉริยะวันนี้ก็เลยฝากทิ้งท้ายผ่านทางสื่อมวลชน
ไปถามทนายเดชาด้วยทนายในคดีของคุณตังโม
ทนายแม่นะว่าคุณเดชาเนี่ยทนายเดชาเนี่ยกล้าไปปัสสาวะท้ายเรือไหม
และทำไมถึงเชื่อที่ตำรวจสรุปคดีทั้งหมด
อะไรประมาณอย่างนั้น อ่าเดี๋ยวรอให้เขาตอบคำถามกันเองก็แล้วกัน ครับ ค่ะ นะคะ